ในช่วงนี้นะคะหลายคนก็ผู้ชาย โดยเฉพาะผู้ชายนะคะ ครับ

ทุกปีเราจะจับตามองไปที่ดารานักแสดงนักร้อง
แต่ว่าอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งประเภทหนึ่งกลุ่มประเภทนะ
ที่จับตามองทุกปีเหมือนกันก็คือสาวประเภทสองค่ะ
ซึ่งทุกปีก็จะมีสีสันมีความสวยมีการแต่งกายนะคะ
ซึ่งจะแปลกแตกต่างไปจากคนที่เดินทางไปเกณฑ์ทหารนะคะ
หลายคนสงสัยว่าสาวประเภทสองจริงๆแล้วเขาเกณฑ์ทหารได้หรือเปล่า
เกณฑ์จะเป็นอย่างไรนะคะไปติดตามกับคุณสุดปรีดามหายศเลยค่ะ
สาวประเภทสองถือเป็นสีสันที่มักสร้างความคลึกครื้นให้ทุกครั้ง
เมื่อถึงฤดูการตรวจเลือกทหารกองเกินหรือว่าการเกณฑ์ทหาร
ที่มักจะจัดขึ้นทุกปีในช่วงต้นเดือนเมษายน
สาวประเภทสองทุกคนแม้จะมีร่างกายและจิตใจเป็นหญิง
แต่เมื่อเพศกำเนิดเป็นชายและมีสัญชาติไทย
ก็ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนลงบัญชีทหารทุกคนไม่มียกเว้น
ส่วนคำถามที่ว่าสาวประเภทสองจะต้องเป็นทหารหรือไม่นั้น
เบื้องต้นจะมีบางกลุ่มที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องทำการเกณฑ์ทหาร
ประเด็นแรกก็คือดูน้องก่อนว่าแปลงเพศแล้วนะครับประเด็นที่หนึ่ง
ประเด็นที่สองคือน้องเนี่ยถึงแม้ไม่แปลงเพศ
แต่ว่าร่างกายปรับเปลี่ยนโดยอาจจะทานฮอร์โมนมาแล้วแต่เห็นเป็นผู้หญิงชัดเจนเนี่ย
อันนี้เราก็จำหน่ายเป็นจำพวกสองได้เลยไม่จำเป็นต้องใช้ใบแพทย์

แต่ถ้าเผื่อประเภทที่สามก็คือเป็นผู้ชาย
คือไม่ได้ทำการผ่าตัดแปลงเพศมาอันนี้ต้องไปขอใบรับรองแพทย์
ผู้ประสานงานเครือข่ายเพื่อนกระเทยไทยออกมาให้คำแนะนำว่า
สำหรับสาวประเภทสองทุกคนที่ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนร่างกาย
หรือแปลงเพศให้ดำเนินการขอตรวจยืนยันอัตลักษณ์ทางเพศ
ที่โรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบก ซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง
แต่ในปัจจุบันยังมีสาวประเภทสองอีกจำนวนไม่น้อย
ที่ยังไม่ทราบข้อมูลของเรื่องนี้
สำหรับน้องเองที่ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนร่างกาย
ไม่ได้มีการแปลงเพศหรือทำศัยกรรมหน้าอกเองเนี่ย

เพราะว่าคุณหมอเองเนี่ยจะดูที่จิตใจเป็นสำคัญนะคะ

จึงแนะนำให้ไปขอใบรับรองแพทย์ค่ะ
เพราะว่าจะเป็นสิ่งที่ดีกับตัวน้องเองด้วยนะคะ
ว่าปีนี้เองเราจะพบว่าน้องที่ไม่ได้มีใบรับรองแพทย์เอง
ส่วนหนึ่งก็จะถูกระบุว่าเป็นบุคคลจำพวกสาม
แล้วก็ปีหน้าให้กลับมาเกณฑ์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
โดยที่ไปขอเอกสารแบบรองแพทย์มาให้เรียบร้อยค่ะ
อันนี้เองก็จะเป็นการเสียเวลานะคะ
แล้วก็สิ้นเปลืองในทรัพยากรค่ะ
ทางด้านวีระเดช บริบูรณ์ธนสาร นักศึกษาชั้นปีที่สี่
และเป็นสาวประเภทสองที่ต้องมาตรวจเลือกทหารกองเกินในปีนี้
ระบุว่าการขอใบรับรองแพทย์ก่อนมาเกณฑ์ทหาร
ทำให้เธอมั่นใจมากขึ้นมากกว่าการมาตัวเปล่า
โดยไม่มีเอกสารใดๆรับรองจากทางแพทย์
เราก็เตรียมใบสอดอสามห้าใบสอดอเก้าไป

เขาก็จะให้เราเข้าไปปรึกษากับเจ้าหน้าที่

ถ้าสมมุติว่าเรามีความพร้อมตั้งแต่ข้างในอยู่แล้ว

แต่ว่าถ้ายังเนี่ยเราก็อาจจะไปทดสอบ
ทดสอบทางด้านจิตวิทยาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือไปเทสไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพื่อที่ว่าเราจะได้มีความพร้อม
แล้วก็มีความมั่นใจส่วนหนึ่งด้วยค่ะ

บางทีเราอาจจะต้องไปเกณฑ์ใหม่แล้วมันเสียเวลาค่ะ

เพื่อยืนยันอัตลักษณ์ทางเพศนั้น

เดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์

ที่โรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบก ยี่สิบ แห่งทั่วประเทศ
หรือสามารถโทรสอบถามที่โรงพยาบาลสังกัดกรมสุขภาพจิต
ที่มีแผนกจิตเวชและจิตแพทย์ได้เช่นกัน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน